เที่ยวแล้วก็มารับประทานกันยังอยู่ที่เจียงใหม่นะครับ

เหนือได้ครับคนเมืองคนเจียงใหม่เลยนะฮะ
นี่จะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่ง
โอ้โหผักสลัด พันผลไม้
โอ้ น่ากินขนาดเลยนะฮะลำแต๊ะ

เป็นร้านอาหารที่เอาใจสายรักสุขภาพนะครับ
เขาบอกเป็นร้านเล็กแต่น่ารักจริง

เพราะว่าเน้นทำอาหารโฮเมสในสไตล์อเมริกัน

สรรวัตถุดิบสดใหม่จากผู้ผลิตไทย
และเกษตรกรในท้องถิ่นโดยตรงเห็นไหมฮะ
ผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับ
แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้เขากำลังทำอะไรรู้ไหมคุณเนี่ยพัน
พันอัดแน่นด้วยผลไม้เต็มแก้วเลยนะฮะ

คุณคิดดูมันสดชื่นจริงนะครับ

มาคู่กับผลไม้ตามฤดูกาล
ชามใหญ่โตมโหลานแบบนี้นะครับ
หรือจะทานกับแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ก็ได้

แล้วก็เขาเรียกว่าเครื่องล้นทะลักเลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีเมนูต่างอีกมากมายในแฮมเบอร์เกอร์
ทานกับแตงโมชิ้นใหญ่เลยนะคุณ
แล้วก็สลัดมีผลไม้มากมายเลยนะฮะ

แล้วก็สเต็กที่เสิร์ฟแบบชิ้นใหญ่เต็มจานด้วยเช่นเดียวกัน
รวมทั้งพิซซ่าสไตล์โฮมเมด

ถ้าใครจะมาต้องรีบเช็คเวลาก่อน

เพราะที่ร้านแห่งนี้เปิดแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น
คนบอกโอ้โหร้านไม่ง้อเลยเหรอ

แต่ร้านบอกว่าคือนักท่องเที่ยวมาเยอะ

ลูกค้าทั้งชาวต่างชาตินะฮะขาประจำลูกค้าในท้องถิ่น

ทำไปทำมาเอ้าหมดซะละผลไม้
ก็เลยปิดร้านเร็วหน่อยนะครับ
โดยคุณกบแล้วก็คุณเออร์สองคู่รักสไตล์อินดี้เจ้าของร้าน
แล้วก็ควบตำแหน่งพ่อครัวแม่ครัวไปด้วย
เล่าให้ฟังบอกว่าจุดแข็งของร้านก็คือ
วัตถุดิบที่เลือกจากร้านขึ้นชื่อของจังหวัดและท้องถิ่นนะฮะ

ซึ่งนอกจากจะได้ในเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับ
ยังเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วย
สำคัญมากเอาฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยฮะ จะเป็นเมนูสไตล์โฮมเม
กินที่บ้านหรืออะไรเงี้ยแล้วลูกค้ามาก็จะเหมือนแบบเหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อนไม่ได้แบบว่า เป็นแบบ
ง่ายๆที่นี่ก็คือเราก็ดูความพิเศษเข้าไปด้วยพอ

คือเพื่อนปรุงให้กินทานกันที่บ้าน
แล้วก็เดี๋ยวจะไม่หาเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่บอกพิกัด
ต้องบอกพี่กัดร้านหน่อยนะฮะอยู่ในโครงการสหศรีภูมิเพส
ถนนมณีนพรัชตำบลช้างเผือกอำเภอเมือง
จังหวัดเชียงใหม่อยู่ในอำเภอเมืองเลยช้างเผือกเนี่ยไม่

ร้านจะเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มเท่านั้น

ไปกันได้ทุกวันเลยนะฮะแล้วก็จะปิดวันเดียว

ก็พร้อมจะต้อนรับลูกค้าสายสุขภาพด้วยนะฮะ
ยั่วน้ำลายกันตั้งแต่ตอนเที่ยงแบบนี้เลยนะคะ